ก่อนหน้านี้อย่างที่เคยบอกกันไปแล้วนะครับรักหวานอยู่ดีห้าปี

รักพังอย่างหนักกับนิวเคลียร์หันศา

ลบรูปคู่แฟนนุ่มพร้อมโพสต์ข้อความก้าวต่อไปให้ได้
เพื่อนรวมถึงพี่สาวคุณอุ้มลักษณะก็ยังให้กำลังใจ

นะคะมีพี่มีครอบครัวเสมอ
ฝากคุณเพชรจ้านะครับก็ยืดอกยอมรับผิดแถลงการในไอจี
ทำเรื่องไม่ดีเกินกว่าที่แฟนสาวที่น่ารักของพี่จะรับได้ในตอนนี้

เรื่องนี้พี่ขอเวลาแก้ไขปัญหาส่วนตัวสักพักนะครับ
รักพังซ่อมได้แต่ต้องตั้งใจจริง

ทีนี้ปรากฏว่าวันนี้คุณนิวเคลียร์ก็ได้มีการไปปรากฏตัว
นะครับในการเหมือนแบบบวงสวง
ซึ่งทางคุณนิวเคลียร์ก็ได้ร่วมเล่นในเรื่องหนึ่งของเขาด้วย
นะครับก็ปรากฏว่ามีเซอร์ไพรส์มา

มาเลยลูกโป่งเป็นสีมานี่เลย

คุณนิวเคลียร์ก็บอกให้คนรถตู้เนี่ยคนขับรถตู้เนี่ยเอาลูกโป่งไปเก็บเลย

โหใหญ่อะมันอลังการไปหน่อยนะ

คืออย่างนี้ตามสายรายงาน ไม่ใช่ เต็มเลยอะ
ใช่สิ มาอย่างนี้เลย

แองจี้แองจี้ของเรา
บอกว่าสองข้อที่คุณนิวเคลียร์ขอเอาไว้

ไม่ทุกครั้งเวลาเจอน้องจะพูดอย่างนี้ตลอด แล้วใส่มงกุฎ

สิบแปดไงห้ามโกหกห้ามมีผู้หญิงอื่น

แต่อันนี้คุณนิวเคลียร์เขาออกมาให้สัมภาษณ์

ตอนนี้คือเขาคงเลิก

แล้วแต่ไม่ใช่เรื่องผู้หญิง

ทุกคนก็เลยไปตั้งประเด็นว่ามันจะเรื่องอะไรถ้าอย่างนั้น

แสดงว่าเรื่องเนี่ยมันต้องเกิดขึ้น

น่าจะเป็นเรื่องอื่น ไม่ใช่กิ๊ก
แต่บังเอิญว่าผมกับเพชรจ้าก็รู้จักกัน
ผมก็อาจจะไม่พูดไม่ค่อยได้

ก็เนี่ยนะฮะคุณเพชรจ้าเนี่ยก็เลย

ก็นักข่าวก็ไปถามนะครับบอกว่า

ตอนนี้เป็นไปได้ไหมว่าแบบจะกลับมา

หลายคนเดาว่าเป็นเรื่องมือที่สามใช่ไหม

เขาน่าจะตอบคำถามนี้ได้ดีกว่า

เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นในงานแต่งงานของเบเบ้กับบูมใช่ไหม

หลังแย่งกลับบ้านเขาก็อธิบายบอกทุกอย่าง

แต่ว่าทั้งหมดมันมาจากการขาดสติของเขา

เราคิดว่าเราตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม
ถ้าสังเกตเวลานิวไปให้สัมภาษณ์ที่ไหน

แต่มันก็มีอยู่ในเรื่องนี้

มันจะมีเรื่องอะไรแล้ว

โกหกภายในข้ามคืนคงเป็นไปไม่ได้

ถ้าเราจะเป็นโคนันนักสืบโคนัน

ไปด้วยกันแต่หลังจากกลับบ้านไปปุ๊บ

นิวเคลียร์กลับบ้านเพชรจ้ากลับบ้าน

ช้างเกิดขึ้นมามีเรื่องแสดงว่าคืนนั้นเลย

ใช่เพชรจ้าจะไปโกหกก็คงจะโกหกในเรื่องหนึ่งคืนก็ไม่ได้

พิธีกรขาดให้แอนจี้มานั่งแทนนะคะชอบค่ะ

อู้พระเจ้าช่วย ภาษา รู้ป่ะ

กดไปก่อนก็ได้เพราะเขาทำไม่ดีแต่ขอโทษขอให้หายนะ
เขาสำนึกแล้วจากแฟนที่นิสัยไม่ค่อยดีแต่อยาก
ทีนี้นักข่าวหล่อขึ้นนักข่าวก็ไปถามนะบอกว่า มีทั้งสองเรื่องเลยหรือเปล่า มันหล่อขึ้นเนาะ
ทั้งเรื่องโกหกด้วยทั้งเรื่องผู้หญิงด้วย
แต่เรายืนยันว่าเราใช้คำว่าเลิกกับเขาชัดเจนเลยใช่ไหมอันนี้นักข่าวถาม
บอกเลยตั้งแต่วันนั้นเลยบอกเลิกเลยตั้งแต่วันนั้นเลย
แต่ฝ่ายนั้นเขาบอกว่าเขายังไม่เลิกนี่นักข่าวถามต่อ
เขาก็บอกว่าเขาอยากจะพิสูจน์
แหมสคริปต์นี้มันอ่านยากยาก
เขาไม่ได้เว้นวักให้ใช่ไหมคุณก็ตั้งสติ

ถ้าเขาพยายามง้ออยู่เราจะใจอ่อนไหมนักข่าวถามต่อไม่รู้เลยค่ะอันนี้ตอบได้เลย
ตอนนี้อยู่ตอนนี้ก็อยู่ตัวใครตัวมันไปก่อนกันแล้วกันยังไม่พร้อมนัก ข่าวถามต่อว่ายังรักเขาอยู่ไหมโอ้ยรักสิมันหกปียิ่งรักมากพอเจอเรื่องแบบนี้มันยิ่งเจ็บมากไง อืม

นักข่าวถามต่อจะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันแบบไหมแบบไม่ใช้อารมณ์อะ
ตอนนี้เจอหน้ากันยังไม่เจอเลย ไม่อยากคุยด้วย

เนี่ยนะฮะตอนเย็นมีงานที่ต้องไปคู่กันด้วย
แต่ขอย้ายวันเพื่อเลี่ยงไม่เจอดีกว่า

คนมองว่าคุณนิวเคลียร์ในใจแข็งมาก

นิวเคลียร์ตอบว่ามันเป็นเรื่องที่แรง
เป็นเรื่องที่นิวไม่ควรจะเจอ

คือมันมีเรื่องของแอลกอฮอล์มาเกี่ยว

และวันนั้นคงจะหนักมากเลย
ทำอะไรไม่คิดถึงจิตใจเรา

เพราะเขารักพี่เพชรพี่เพชรจ้ามาก

มีคนโยงไปถึงน้องที่มาเม้น

จะบอกเลยว่าน้องคนนั้นไม่เกี่ยวเลย

กลับเข้ามาแทงผมอีก

เราถึงได้คบกับเขาเป็นเพื่อนเราถึงได้เป็นเพื่อนกับเขาไง อยากบอกนิวเคลียร์ว่านิวเคลียร์
อภัยเพชจ้าให้ไปเถอะเพราะมีคนที่ทำเลวร้ายกว่าเพชจ้าเยอะ

แต่ว่าไม่แต่ว่าพอต่อไป
เขาก็เป็นคนดีได้นะเห็นไหม

คือผมบอกเลยนะคนเราเนี่ยคบกันมาเนี่ยนะ
ปีเจ็ดปีสิบปีเนี่ยนะ

สิ่งที่ดีที่สุดเลยก็เห็นแล้ว

เพราะฉะนั้นมันต้องมาแชร์ จะก้าวผ่านไป
มันต้องมาแชร์แล้วว่าคุณสามารถที่จะเอาสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
เนี่ยมามามามาคเนดูแล้วมาหักลบกบหนี้กับสิ่งที่มันดีที่สุดได้ไหม ผู้ชายมันก็พูดได้สิ ไม่ได้ล่วงล่วงเกินนิวเคลียร์นี่การตัดสินใจของนิวเคลียร์เพชรจ้าเป็นเรื่องของ ผู้หญิง
ของหนุ่มมาแล้วเขาผ่านตรงนั้นมาแล้ว เลวร้ายที่สุดของหนุ่มมาแล้ว เลวร้ายที่สุด

มันไปได้ทุกอย่างมันจะดี
จะรักกันมันต้องยอมรับทั้งเร็วที่สุดได้
เลวร้ายที่สุดได้ดีที่สุดได้ค่ะในช่วงหน้า
มีคนบอกว่าคุณหนุ่มจริงจังกับเรื่องนี้มาก
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขาไปงานมอเตอร์โชว์มา